กำหนดการการแข่งขันกีฬาในบ้านเราซึ่งล่าสุดครับเมื่อวาน
ซอลมีการประชุมกันแล้วก็ได้กำหนดวันแข่งขันคือสิบเอ็ดกรกฎาคม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของการปลดล็อกของทางรัฐบาล
ก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะสามารถแข่งขันแบบปิด
อย่างที่ต้องการได้หรือไม่ครับจริงจริงฟุตซอลเนี่ยอาจจะกระทบไม่ค่อยเยอะนะครับ
ด้วยเรื่องของจำนวนแฟนบอลก่อนหน้านี้นะครับที่บางสนามก็อาจจะมีไม่เยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีการพูดคุยกันว่าจะต้องแข่งสนามกลางหรือเปล่านะครับ
ซึ่งฝ่ายจัดนะครับก็หารือแนวทางกับทุกทีม
หลังจากการประชุมครับนายอดิศักดิ์เบนจสิริวัลในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็บอกว่าเบื้องต้น
ข้อสรุปออกมาครับคือจะเปิดฤดูการ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง กรกฎาคมแล้วก็จะปิดเล็กแรกนะครับในวันที่ สิบสาม กันยายน
ส่วนเล็กที่สองจะแข่งขันตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
และหากว่าสถานการณ์เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ศึกฟุตซอลไทยลีกก็จะแข่งขันเสร็จภายในสิ้นปีนี้ซึ่งก็ดูแล้วไม่ได้กระทบอะไรนะครับ
ส่วนการแข่งขันในช่วงเล็กแรกคาดว่าต้องแข่งขันแบบปิดโดยไม่ให้แฟนฟุตซอลเข้าชมในสนามทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เสนอแนวทางที่สนามกลางด้วยนะครับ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
นี้ยังต้องรอการสรุปที่ชัดเจนอีกครั้งภายในเดือนพฤษภาคม
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
แต่ว่าจะดีไหมว่าในช่วง
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ

เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
เนื่องจากว่าง่ายต่อระบบการจัดการโดยคาดว่าจะแข่งขันได้วันละ๓๔คู่ด้วยที่บางเกาะอารีน่าอย่างไรก็ตามครับ
ก็จะมีการดำเนินการ ในหลายสนามมากให้เป็นมา

นายวิรัติชาญพาณิชย์อดีตผู้จัดการทีมชาติไทย
ที่เคยพาทีมชาติไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบคันเลือกรอบสิบทีมสุดท้าย
โซนเอเชียของบอลโลกให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้
ทีมชาติไทยในยุคของพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนปัจจุบันกำลังดำเนินการไปด้วยดีแล้วนะครับ
แต่ส่วนตัวก็มองว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมยังจำเป็นกับฟุตบอลไทย
จากสามารถช่วยประสานงานต่างได้อย่างราบรื่นมากขึ้น
แล้วก็ลำพังทีมงานสมาคมอาจจะทำหน้าที่นี้ได้ไม่ครบถ้วนครับ
กร้องก็ยังบอกนะครับว่าอยากให้มองภาพของผู้จัดการทีม
ไม่ใช่เพียงแค่คนจ่ายเงินอัดฉีดอย่างเดียว
แต่ถ้าเกิดผู้จัดการทีมมีความรู้ในเรื่องของฟุตบอล
จะทำให้การประสานงานร่วมกับทุกฝ่ายเป็นไปได้ด้วยดี
น่าจะทำให้ทีมช้างศึกนั้นเดินหน้าตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ครับ
ส่วนผู้บริหารของเมืองทองยูนิเต็ดพร้อมด้วยกุญสืออเล็กซันเรกามา
แล้วก็นักเตะอย่างอดิษรพรมรักวัฒนาพลายนุ่มนะครับแล้วก็ดังวันเลิมครับ
ประตูของเวียดนามร่วมกับผู้สนับสนุนประจำทีม
แล้วก็หน้ากากอนามัยแบบผ้าหนึ่งร้อยชุดให้กับโรงพยาบาลสิริราชครับ
เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
เมืองทองนั้นเตรียมเดินหน้าร่วมบริจาค

เพื่อช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการป้อง
โควิดสิบเก้าอย่างต่อเนื่องให้กับโรงพยาบาลต่างต่อไป
ซึ่งมาจากการหารายได้ส่วนหนึ่ง
หลังจากที่จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของสโมสรครับ